ช่วงนี้มาดูข่าวเกี่ยวกับความสามารถของเยาวชนนะคะเด็กนักเรียนจากสามโรงเรียนค่ะ
คว้ารางวัลการประกวดความคิดสร้างสรรค์โลกครั้งที่ สิบสอง นะคะที่ประเทศเกาหลีใต้
และเดินทางกลับถึงประเทศไทยแล้วท่ามกลางการต้อนรับอย่างอบอุ่นค่ะ
นักเรียนจากโรงเรียนแพร่กษาวิเทศศึกษา โรงเรียนสตรีสมุทรปราการและโรงเรียนมัธยมปัญญารัฐที่คว้ารางวัลยอดเยี่ยม
รางวัลเหรียญเงินและเหรียญทองแดงจากการประกวดความคิดสร้างสรรค์โลกครั้งที่ สิบสอง
ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ ขออภัยนะคะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมาที่เกาหลีใต้ค่ะ
ได้เดินทางถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้ว โดยมีผู้ปกครองครูและเพื่อนนักเรียนให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น
การประกวดความคิดสร้างสรรค์โลกครั้งนี้นะคะได้ประกวดความ
คว้ามาหนึ่งเหรียญทอง เหรียญยอดเยี่ยมหนึ่งเหรียญเงินและอีกหนึ่งเหรียญทองแดงได้สำเร็จ
ประกอบด้วยระดับประถมศึกษาได้เหรียญทองนะคะ
โรงเรียนแพร่กษาวิเทศศึกษาเทศบาลตำบลแพร่กษาจังหวัดสมุทรปราการ
ระดับมัธยมศึกษาค่ะ รางวัลยอดเยี่ยม โรงเรียนสตรีสมุทรปราการ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
และรางวัลเหรียญเงินโรงเรียนสตรีสมุทรประการสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ส่วนรางวัลเหรียญทองแดงนะคะเป็นของโรงเรียนมัธยมปัญญารัฐสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาเอกชนกรุงเทพมหานครค่ะ